สถานประกอบการที่รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะคะ
ลูกจ้างเนี่ยสามารถมาใช้สิทธิประกันสังคมนี้ได้ด้วย

ที่ที่ห่วงแล้วก็ประชุมบอร์ดเนี่ยคุยกันมากเลยก็คือ
ถ้าเป็นสถานที่ที่รัฐบาลบอกว่าจำเป็นต้องหยุด

แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าของสถานประกอบการ
นายจ้างทั้งหลายเท่าแก่ทั้งหลายเนี่ย

มันต้องไปใช้ช่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
จะมาจะมาบอกว่าโอ้มาอยู่ประกันสังคมมาประกันสังคมจะ
ด้วยดีกว่าเนี่ยมันมันไม่ได้ อ่าเดี๋ยวนะคะคุณอรุณีขอขออนุญาตแทรก
นิดเดียวค่ะคือเมื่อสักครู่นี้เรียนถามถามคุณ
มนัสเนี่ยนะคะคือว่าถ้าเอาเอาเป้าใหญ่คือว่าเราพูด
ถึงเฉพาะเงินก้อนที่ใช้เป็นกองทุนว่างงานถูกไหมคะ
ทีนี้กองทุนว่างงานตอนนี้ตามข่าวที่มันออกมามันมีสอง
ก้อนใหญ่ของกลุ่มบุคคลที่จะใช้สิทธิ์นี้คือกลุ่มที่
ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กับกลุ่มที่รับผลกระทบจาก
เศรษฐกิจซึ่งใช้กองทุนว่างงานเหมือนกันดิฉันเข้าใจ
ถูกใช่ไหมคะ อ่าจริงจริงต้องต้องถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ย
มันก็กว้างไป เออเอาเอาง่ายง่ายเอ่อเดิม อ่ายังไงต่อคะ
เนี่ยคำว่า อะไรนะเหตุสุดวิสัยเนี่ยมันไม่มีคำ
ว่าโรคโรคร้ายแรงนะ เราไปแก้ อ่าแต่ทีนี้มันมีแล้ว
ไปแก้กฎกระทรวงก็มีครอบคลุมไปถึงโรคร้ายแรง
กลุ่มที่ธุรกิจเนี่ยเขาอาจจะเริ่มค้าขายไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี
มีผลกระทบต่อเรื่องโควิดโควิดส่งออกมาได้
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเขาเป็นฝ่ายสั่งให้หยุดเนี่ย
อันนี้เนี่ยมันต้องไปใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน
คือนายจ้างต้องจ่ายนะนายจ้างต้องจ่ายแต่ถ้ารัฐบาลบอก
โรงงานนี้ต้องหยุดรัฐบาลสั่งให้หยุดอย่างนี้มาใช้กองทุนประกันสังคม
เพราะเขาเขายังไม่ได้หยุดเป็นรัฐบาลสั่งให้หยุดอะ
คือเดี๋ยวคือกรณีที่รัฐบาลสั่งให้หยุดที่มันจะมีประกาศว่าอันไหนต้องหยุดบ้างเนี่ยนะคะ
คืออันนั้นไม่มีปัญหาก็คือรับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ วันถูกป่ะค
รับกี่เปอร์เซ็นต์นะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะคะ ถูกนะคะใช่ใช่ใช่หกสิบสองเปอร์
เนี่ยมาเพิ่มเติมที่หลังเดิมเนี่ยมันคือ ห้าสิบ
ใช่ทีนี้อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่หยุดเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด
คือรัฐไม่ได้สั่งปิดแต่เพราะมีโควิดนี่แหละก็เลยต้องหยุดนะคะ
ซึ่งอันนี้มันเข้านิยามเดียวกันว่าจะใช้เงินในประกันสังคมด้วยถูกป่ะคะ
เออจริงๆกับมาแห่กันใช้อย่างนั้นเนี่ยกองทุนว่างงานเนี่ยมันก็รับไม่ไหวหรอก
คือใช้ให้ถูกช่องนะใช้ให้ถูกช่องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องเอาเอาเอาง่าย
คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลมาใช้ช่องประกันสังคม
ค่ะ แต่ถ้าบอกว่าเจ้าของสถานประกอบการเป็นฝ่ายให้หยุด ก็ต้องไปใช้ช่องกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
คือนายจ้างต้องไปจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
อ่า ซึ่งตอนเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวนะคะคือแล้วที่ข่าวออกมาเนี่ยสรุปแล้ว
ถ้าตามกฎหมายเขาเขามีสิทธิ์มาใช้ตรงนี้ไหมคะ
เขาก็พยายามบอกว่าเขาก็มีผลกระทบกับโควิดนั่นแหละ
เขาก็พูดพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ที่ประกันสังคมบอร์ดเนี่ยถกเถียงกันมากเลยเนี่ย
คือถ้าสถานประกอบการเนี่ย พูดอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วก็หยุดกันเป็นล้านล้านคนเนี่ยกองทุนอันนี้ไม่พอ
คือที่ที่คุณอรุณีบอกเนี่ยนะคะคือว่าถ้าสถานประกอบการไม่ได้ถูกรัฐสั่งปิด
แล้วตัวเองปิดเองเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินลูกน้องเขาถูกไหมคะ

แต่ทีนี้ทีนี้ที่มันที่มันค้ำกันอยู่ตอนนี้เพราะว่าเรื่องของเหตุสุดวิสัยใช่ไหมคะ
คำว่าเหตุสุดวิสัยใช่ไหมคะ
เขาเข้าช่องนี้ได้ถูกไหมคะ
เขาไปเข้าคล้ายๆว่าประกันสังคมไปไปไปแก้คำว่านิยามเหตุสุดวิสัยเดิมเนี่ย
น้ำท่วมอย่างเงี้ยน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ย สุดวิสัยเอ่อมาใช้ได้สุดวิสัยค่ะค่ะ
แต่ทีนี้ทีนี้พอมันถูกแก้แล้วนี่คะคุณอรุณีเพราะฉะนั้นถ้าถูกแก้แล้ว
เท่ากับว่าถ้าถ้าตามการถูกแก้นิยามแล้วเขาเขาเข้าได้หกสิบสองเปอร์เซ็นต์สามเดือนเหมือนกันถูกปะคะ
ก็ไม่ชัดอีกอะไม่ได้ไม่ไม่ถ้าเป็นบอร์ดเนี่ยบอร์ดถกกันมากเลยวันก่อน เอาดิฉัน
คือใครคนที่สั่งให้หยุดนี่คือใครเพราะว่าถ้าจะบอกว่าทุกกลุ่มเนี่ย
อาศัยช่วงจังหวะอย่างนี้เนี่ยโอ้โหโรงงานนั้นก็บอกว่าหยุดเถอะจ้ะ
คือคำว่าหยุดเนี่ยหมายถึงว่ามันเหมือนกับปิดเทอมอะชั่วคราวอะ
ใช่ไหมแต่ว่ากองทุนประกันว่างงานเนี่ยเจตนารมณ์ของคนที่สะสมกองทุนเนี่ย
กรณีเลิกจ้าง กรณีลาออกจากงานกองทุนเนี่ยมันจะถูกใช้ตามเจตนารมณ์ ของเดิมของเดิมเลย
แต่แต่ทีนี้เดี๋ยวที่ที่ที่คุณอรุณีบอกว่าในบอร์ดประกันสังคมยังถกกันอยู่เนี่ย
คือกรณีโควิดถูกไหมคะพอโควิดกำลังถกกันอยู่มันก็จะมีสองกลุ่ม
คือกลุ่มที่รัฐสั่งให้หยุดเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่ามาเข้ามาเข้าว่างงานแน่
ในขณะที่ตอนนี้ที่บอกว่าถกกันอยู่คือกลุ่มที่รัฐไม่ได้สั่งปิด
แต่ว่าเขาได้รับผลกระทบจากโควิดซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยเหมือนกันที่ยังถกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เขาเขามาใช้ช่องนี้เหมือนกันใช้ช่องนี้เหมือนกันเนี่ย
ถามว่าพอแก้คำนิยามเนี่ยโอ้กฎหมายก็ยังพอแพร่มมันทำไมเข้าช่องนี้
แต่คำถามก็คือถ้าเข้าช่องนี้รัฐจะต้องเอาเงินมาใส่ใช่หรือไม่
ถ้าเงินไม่พอ แล้วแล้วมันไม่พอจริงป่ะคะ
คืออย่างนี้คือถ้าเข้ามาเยอะเยอะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยตอนตอนที่เราประชุมบอร์ดเนี่ย
ก็บอกว่าเอ่อเรารับได้ประมาณแปดแสนคนแปดแสนคนหมายถึงว่าแต่ค่ะ
เขาก็จะต้องมายื่นประกันว่างงาน

มันมีอยู่แล้วอะมันมีมันมีคนตามนิยามเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่แล้วถ้ามาเยอะๆเนี่ยเงินไม่มีเนี่ย
คืออย่าลืมนะเงินสำนักงานประกันสังคมมันเป็นเงินที่มีเจ้าของอะ

คุณอรุณี ขาเงินที่มีเจ้าของก็คือเงินของผู้ประกันตน
และคำนิยามเดิมของกฎหมายประกันสังคมเนี่ย
ประการว่างงานเนี่ยว่าด้วยการให้ออกจากงาน

เข้าใจค่ะคุณอรุณีค่ะขออนุญาตขอเสียง เรียนต้องต้องต้องจบกับ
เยอะจริงแม้ว่าเป็นคนในระบบก็ตาม
เดี๋ยวเราขอคุยกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ
วันหลังได้ได้ได้คุณจอมขวัญ
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีก่อนขออภัยจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ ค่ะสวัสดี ค่ะ